ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยโยงเรื่องการเมืองกัน
ชื่อหลายคนที่ผุดออกมาเต็มไปหมดติดแฮชแท็กกันเต็มทวิตเตอร์เลยนะคะ

ฝ่ายนายกรัฐมนตรีเองออกมาให้ความมั่นใจนะคะว่าเรื่องนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
และจะไม่กระทบกับการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจของไทยด้วยค่ะ
แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะคะที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
รวมถึงออกมายืนยันด้วยว่าเหตุการณ์นี้จะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทย
ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นค่ะว่ารัฐบาลจะควบคุมและคลี่คลายสถานการณ์ให้ได้โดยเร็ว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้ผู้ว่าทั่วประเทศ
ดำเนินมาตรการดูแลอย่างเข้มงวดแล้ว ด้านนางศิลปสวยระวีแสงศูนย์
หลัดกรุงเทพมหานครบอกว่า ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ทำงานร่วมกับความมั่นคง
ดูแลทุกพื้นที่ทุกเขตต้องไปสำรวจกล้องวงจรปิด ซี ซี
ของกรทมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทุกจุด
เจ้าหน้าที่เทศกิจต้องช่วยกันตรวจตราร่วมกับตำรวจด้วย
นอกจากนี้ยังมีการเปิดวอรูมเพื่อเฝ้าระวังเหตุแล้วก็มอนิ
กล้อง ซี ซี ที วี ในความรับผิดชอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ทีนี้ฝ่ายการเมืองเองก็มีประเด็นโยงใยไปถึงหลากหลายคนมากมายนะคะ
มีการแสดงความเห็นการหลังพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย
มันเป็นการกระทำของกลุ่มเดิม เรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็บอกเลยว่าโอ๊ยไม่น่าใช่หรอก
กลุ่มคนพวกนั้นไม่น่าจะเหลืออยู่แล้วแหละบ้างก็ติดคุก
ก็หนีไปต่างประเทศไม่น่ามีใครเหลือมาก่อเหตุแล้ว
ในขณะเดียวกันพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่า
มันเป็นการสร้างสถานการณ์ปกปิดหรือกลบข่าวที่พลเอกประยุทธ์
กล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า
อาจจะทำให้รัฐบาลไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้
ไม่น่าจะเป็นเรื่องการรับน้องพลเอกประยุทธ์ที่มาควบคุมดูแลตำรวจหรอก
ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ ก็ทางทหารก็ก็พูดเรื่อง เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนะนะ ยังหลงเหลืออยู่ยังแค้นอย่างนู้นอย่างนี้ต่างๆความจริงนะมัน
หมดแล้วล่ะไอ้พวกนั้นไม่ไม่มีที่จะอยู่แล้วนะ ติดคุกก็ไปเยอะแยะนะ หนีไปอยู่ต่างประเทศก็มี มันไม่มีใครหลงเหลืออยู่มาคิด วางนู่นวางนี่อะไรต่างๆได้หรอกนะ ในเมื่อรัฐบาลก็กุมอำนาจมา หกปีหกปีเต็มแล้วอย่าไปโทษเขาเลย
ส่วนทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมาประนามเลยนะคะ
ใครที่เป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่มาก่อเหตุและสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนแบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นคนที่ต้องออกมาประนามแล้วก็ฝากไปยังตำรวจด้วย
ให้เร่งจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ยืนยันย้ำชัดเจนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ของรัฐบาลอย่างแน่นอน
เพราะจะไม่เอาประชาชนมาเป็นตัวประกัน ด้านนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า
พร้อมที่จะมอบสินน้ำใจให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสคนร้ายที่วางระเบิดในพื้นที่กทม.
โดยเฉพาะบริเวณศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
สินน้ำใจที่ว่าเนี่ยหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
เขาบอกว่าใครที่มีเบาะแสเนี่ยมาแจ้งได้เลยที่บ้านเรือนไทยแจ้งวัฒนะค่ะ